คุณผู้ชมครับการเมืองบ้านเราวันนี้มีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยไม่ได้นัดหมายเพราะว่า
หัวหน้าพักใหญ่สองพักมีการประกาศลาออกพร้อมกันคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเป็นการลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อคำพูดที่เคยพูดไว้ตอนดีเบตตอนหาเสียงก่อนหน้านี้
แต่ประชาชนคนไทยมีการฝากถามว่านี่เป็นความจริงใจในการรักษาคำพูดหรือเป็นการแสดงละครกันแน่ติดตามจากรายงานครับ
นักการเมืองจากสองพักนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
และเสมรีพิสุทธิเตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ใจตรงกันโดยบังเอิญประกาศลาออกจากสสและหัวหน้าพรรค
คนหนึ่งให้เหตุผลว่าเป็นการทำตามสัญญาที่เคยประกาศไว้บนเวทีดีเบต
ที่จัดขึ้นโดยไทยรัฐทีวีและมีคุณจอมขวัญเป็นพิธีกรที่ถามจี้ใจดำว่า
ถ้าเพื่อไทยไปจับมือกับพักของสองลุงจะทำอย่างไร
ในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมประกาศมาหลายเวทีแล้วว่าเราไม่จับมือกับพลังประชารัฐเราไม่มีดีลกับลุงป้อม
พูดชัดครับ ผมไม่ได้กด หัวหน้าพรรคครับ หัวหน้าพรรคครับ ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐ
ไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
นั่นจึงทำให้วันนี้นายแพทย์ชนละนานต้องจำใจประกาศลาออกจากหัวหน้าพัก
เพราะไปจับมือกับพักสองลุงตั้งรัฐบาลข้ามคั่ว
แต่ที่พีคในพีคก็คือเมื่อลาออกจากหัวหน้าพักแล้ว
ก็มีเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นการปลอบใจ
จึงไม่แปลกที่โซเชียลจะติดแฮสแท็กว่าเพื่อไทยการละคร
ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้น

องพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ก็ประกาศชัดเจนเช่นกันว่า
จะไม่ร่วมรัฐบาลกับผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แต่สุดท้ายพักประชาธิปัตย์ก็มีมติพัก
ให้ไปสังคกรรมกับรัฐบาลลุงตู่
ทำให้นายอภิษฎต้องประกาศลาออกจากหัวหน้าพัก

ว่าคนที่พรรคประชาธิปัตย์จะไปพายเรือให้

สร้างประชาธิปไตยและสร้างธรรมาภิบาล

จันทร์โอชา ผมก็ทำให้
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
การลาออกของนายอภิษฎต่างกับนายแพทย์ชนละนานอย่างสิ้นเชิง
นั่นก็คือนอกจากการลาออกจากหัวหน้าพักแล้ว
ยังลาออกจากการเป็นสอสอด้วย
ถือว่าจบสวยกว่าหล่อกว่า
ขณะที่ตัวตึงอีกหนึ่งคนที่ประกาศลาออก
ก็อ้างว่าเลือกตั้งครั้งนี้ได้มาเพียงหนึ่งเก้าอี้
ในเมื่อประชาชนไม่ต้องการพักเสรีรวมไทยแล้ว
จะนั่งในสภาทำไม
อยากเสียสละให้คนในพักได้ทำงานบ้าง
ในเมื่อ พี่น้องประชาชนไม่ต้องการพรรคเสรีรวมไทย
นะ แล้วผมจะไปนั่ง อยู่ในสภาทำหอกอะไรเรา
ไปนั่งรับใช้อะไรรับใช้ไปตั้งสี่ปีเต็มแล้ว
การเมืองในวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรก็ได้
เพราะทุกคำพูดที่หลุดออกมาจากปาก
ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้านายของคนพูด
และจะถูกจามรึกจดจำไว้ไม่ใช่เพียงแต่ในโซเชียลเท่านั้น
แต่ยังฝังอยู่ในจิตใจของคนไทยทุกคน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน การเมืองไทยก็เข้มข้นขึ้นทุกวันนะคะ